จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระยอง

เขาร่วมทำพิธีหล่อเทพเจ้ากวนอูขนาดใหญ่

เมตรห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร

เพื่อให้ชาวระยองได้กราบไหว้บูชา
แล้วก็เป็นแบบอย่างแห่งความซื่อสัตว
นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลนะครับ
เทพเจ้ากวนอูเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตว

จัดพิธีหล่อเทพเจ้ากวนอูขนาดใหญ่ความสูง

น้ำหนัก สิบแปด ตัน เป็นหนึ่งเดียวในภาคตะวันออก
เพื่อให้ชาวระยองได้กราบไหว้บูชา
และใครที่จะเดินทางไปที่จังหวัดระยอง
ที่จะไปกราบไหว้บูชาก็จะได้ความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ

คือผู้ว่าสุรศักดิ์เจริญสิริโชธนะครับเป็นประธานฝ่ายคารวาส
และมีพระครูสุพัฒนาจารย์คุณหรือว่าหลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่

ท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติและก็ประชาชน
เลื่อมสายศรัทธาเข้าร่วมพิธีจำนวนมากครับ
ด้านของนายชัยรัฐชัยบรรจงเวท
นายกสมาคมสารเจ้าหลวงเตี๋ยบอกว่า
การก่อสร้างเทพเจ้ากวนอูเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตว์ในครั้งนี้
อันเชิญมาจากต้นแบบจริงที่ประเทศจีนนะ
โดยใช้ทองจริงผสมกับทองเหลืองในการขึ้นหล่อรูป
ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดระยอง
ก็เริ่มสายศรัทธาในองค์เทพเจ้ากวนอูนะครับ
นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต
พร้อมกับเชิญชวนให้ประชาชนชาวระยอง
ร่วมทำพิธีเบิกเนธเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ